ต่อกันที่สาวมิวนิถากันบ้างค่ะคนนี้อีกสองเดือน
จะเข้าสู่ประตูวิวาแล้วนะคะเจอเธอบทในงาน
ก็เลยขออัปเดตหน่อยละกันว่าเออตอนนี้งานแต่งไปถึงไหนแล้วนะคะ

เพราะแววมาว่าเธอบินไปตัดไกลถึงนิวยอร์ก
คุณผู้ชมค่ะเขาเมาส์กันว่ามูลค่าเนี่ยสิบล้านบาททีเดียวนะทุน
อันนี้จริงหรือไม่ต้องไปฟังจากปากว่าที่เจ้าสาวเอาเองเลยค่ะ

ก็กำลังตัดอยู่ค่ะ
ได้แล้วได้แล้ว
เป็นแบรนด์ของนิวยอร์กเป็นดีไซเนอร์ที่เราชอบอยู่แล้ว
แล้วก็ที่ที่ไทยไม่มีแบบไม่มีนำเข้ามาเลยก็ประมาณนึงค่ะ

ส่วนตัวมิวไม่ได้ชอบแบบอลังการ ใหญ่อะไรอย่างนี้ค่ะ
ชอบความที่มันแบบเรียบหรูคลาสสิกมากกว่า
อะข่าวเมาส์จบไปนะคะ ชุดเขาสิบล้านไม่ใช่นะคะ ไม่จริงค่ะอะ
ในงานค่ะคุณผู้ชมมีไฮโซโน้ตวิเศษเนี่ยมาร่วมงานด้วย
แต่ว่าไม่สะดวกให้สัมภาษณ์นะคะ
คือเขามีประเด็นค่ะว่าเออเนี่ยไฮโซโน้ตนะนะจะเลิกหรือเปล่ากับแพทริเซีย
จะรักล่มหรือว่ายังไม่ล่มกันแน่นะคะ
หลังมีข่าวมาว่าล่มเนี่ยเพราะครอบครัวฝ่ายชายไม่ปลื้มนักแสดงสาวด้วยค่ะ
อันนี้ก็เป็นข่าวเมาส์กันไปเนาะแต่หนุ่มโน้ตก็ขอไม่ตอบละกันประเด็นนี้นะคะ
เขาก็ลงรูปชิดเคสกันไปก่อนแล้วนะคะวันก่อนนู้นค่ะ
วันก่อนนะคะก็คือไปเช็คอินร้านเดียวกันเพราะฉะนั้นเรื่องลักล่มเนี่ยไม่น่าจะใช่นะคะ เอาไป อ่าค่ะ